เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ใกล้กับวัดสังฆราชาย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
นอกจากมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไป สิบแปด หลังแล้วนะคะ
มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเพราะเด็กทารก

เหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นในบ้านเรือนประชาชน
ในชุมชนใกล้วัดสังฆราชาซอยลาดกระบังสามถนนอ่อนนุษย์กรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเป็นลักษณะของชุมชนแออัด
บ้านไม้เขาจะปลูกติดติดกันหลายหลังคาเรือนนะคะ
ทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงจำนวนมาก
เพื่อช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิง
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากภายในชุมชน

เบื้องต้นมีบ้านเรือนประชาชนถูกเพลิงไหม้เสียหาย สิบแปด หลังคาเรือน
แต่ว่าทีนี้ไปพบเด็กทารกเพศชายอายุสี่เดือนเท่านั้นนะคะ
ติดอยู่ในบ้านที่ถูกเพลิงไหม้เสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะ
นายยุทธนาวนิชพันธ์สกุลอายุ สี่สิบ ปี พ่อของเด็กที่เสียชีวิต
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุออกไปหาเพื่อนที่ปากซอย
ตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นโดยขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้
ลูกสาวคนกลางอายุเจ็ดขวบอยู่ในบ้านกับลูกชายคนเล็กอยู่กับน้อง
อายุสี่เดือนที่นอนอยู่ในห้องนอน
ขณะเกิดเพลิงไหม้เห็นลูกสาวตัวเองวัยเจ็ดขวบวิ่งออกมา
แต่ไม่เห็นอุ้มน้องออกมาด้วยก็พยายามเข้าไปช่วย
แต่เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงจนไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้นะคะ
เจ้าหน้าที่พอเพลิงสงบแล้วเจ้าหน้าที่นำร่างของเด็กชายอายุสี่เดือน
และประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ต่อไปค่ะ